เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะมีเหตุการณ์ยิงปะทะกันนะคะ
จนทำให้มีคนบาดเจ็บสามคนสองในสามเนี่ยอาการหนักสาหัสเลยค่ะ
ประเด็นก็คือมันเริ่มต้นมาจากเรื่องของการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่แล้วเขาก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยาน
แล้วเสียงมันดังครับอีกฝ่ายนึงมาทักทีนี้เถียงกัน
ต่อยกันจนถึงขั้นยิงกันนะคะนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
คือทางตำรวจสพบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับแจ้ง
ก็ลงพื้นที่ไป หน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่เจ็ด
นะคะที่จุดเกิดเหตุมีซองกระสุน
เก้ามอมอมีซองปืนหนังอะนะคะ
ตกอยู่ซองหนึ่งอยู่ริมถนนนี่ค่ะแล้วก็มีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่
หลายสิบปลอกเลยอะค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ในที่เกิดเหตุบาดเจ็บสามคนนะคะคนแรกคือนายอมรเทพคำประสิทธิ์หรือตั้ม
อายุสามสิบสามถูกยิงที่หัวไหล่และที่หลังสามนัดค่ะ
คนที่สองนายวิวัฒน์ประเสริฐศรีหรือในอาร์ตอายุสามสิบเจ็ด
ถูกยิงเขาที่หน้าท้องช่วงชายโครงด้วยนะคะ
คนนี้โดนยิงไปห้านัดเลยคุณผู้ชมส่วนคนที่สามค่ะ
นายนพดลลือชัยอายุยี่สิบสี่เป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
โดนยิงที่น่องขวาบาดเจ็บนะคะทั้งสามคนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลบางประกง เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะไปคุยกับนายวิชัยแสนเกษม
อายุสามสิบสามปีเป็นเพื่อนของในตั้มและในอาร์ต
ถูกยิงเจ็บทั้งสองคนเนี่ยนะคะ นายวิชัยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
นายวิชัยเองก็มากับรถกระบะคันนี้บนรถมีกันอยู่ห้าคน
มีตัวนายวิชัยมีเพื่อนสองคนที่โดนยิงอะค่ะ
ก็คือในตั้มกับในอาร์ตแล้วก็มีเด็กเล็กอีกสองคน
คือพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปซื้อของกำลังจะกลับไปกินข้าว
ตามภาษาวันหยุดนะคะไปกินข้าวร่วมกัน ในอาร์ตบอกว่าขอแวะบ้านพ่อแป๊บหนึ่ง
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุนะคะพอไปถึง
อาร์ตก็เดินเข้าบ้านตามปกติส่วนตัวนายวิชัยบอกว่า
เขาก็พาเด็กเดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำใกล้
จังหวะนั้นแหละค่ะในมอสเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ตั้มเห็นก็เลยเดินไปถาม ว่าเบิ้ลเครื่องเสียงดังทำไม
มอสตอบกลับในลักษณะล้อเลียนว่าไม่ได้เบิ้ลท่อมันดังอยู่แล้ว
ตั้มเห็นว่าในมอสเด็กกว่าว่าเอ๊ะทำไมตอบแบบนี้
พูดแบบนี้มันปีนเกลียวกันนี่นะตบหัวไปทีนึง
หลังจากนั้นต่อยกันเลยค่ะทั้งคู่ทั้งในตั้มกับในมอสเนี่ยต่อยกัน
มอสมีปืนค่ะควักปืนที่พกติดตัวยิงใส่ในตั้มหลายนัดเลย
ในตั้มล้มลงทีนี้ในอาร์ตได้ยินเสียงปืนที่อยู่ในบ้าน
เขาก็วิ่งออกมาจากบ้านนะคะพร้อมปืนด้วยทีนี้
ยิงสวนเพื่อสู้ช่วยในตั้มอะค่ะกลายเป็นดวนปืนกันเลยนะคะ
จนเนี่ยก็โดนยิงอะค่ะแต่สุดท้ายพ่อของในอาร์ตมาช่วย
มาแย่งปืนเอาไว้ได้ก็กลายเป็นว่าก็ยิงใส่กันสองฝ่ายเลยนะคะ
ทีนี้นายวิชัยบอกว่ายืนยันเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เหตุมันเกิดขึ้นมาจากในตั้มกับในมอสเพิ่งไปเจอกันตอนนั้น
คุยกันตอนนั้นเรื่องของการเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ไม่ได้โอ้โหนัดหมายกันมามีเรื่องนัดแนะกันมาทะเลาะกัน
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ได้แบบยกพวกมาทะเลาะกันมันไม่ใช่
ปมปัญหาเนี่ยค่ะก็รู้แค่ว่าเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้มีนิสัยชอบหาเรื่องใครนะเอาจริงแล้ว
ก็ไม่เคยมีเรื่องกับในมอสมาก่อนด้วยซ้ำด้วยนะ
นายวิชัยบอกว่าผมก็งงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็อยากจะให้เพื่อนทั้งสองคนที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะปลอดภัย
ไม่อยากให้ใครต้องมาตายเพียงเพราะแค่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ตอนที่เขาตบไม่เห็นครับเพราะผมก็คือผมไม่ได้มองอะ
ก็คือกะไม่ได้มีไปมีเรื่องผมก็ไม่ได้สนใจอะไร
ผมก็ไปคุยกับคนซ่อมรถปกติ แค่นั้นแหละครับ
ไม่มีเลยครับเป็นคนไม่ค่อยมีเรื่องไม่มีเรื่องเลยดีกว่า
คุณผู้ชมคะจุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงสองชั้น
ใต้ถุนเปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะคะครับซึ่งข้างบ้านที่ติดกับร้านขายของชำ
โอ้โหตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจดูเนี่ยนะ
รอยกระสุนปืนเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะทั้งที่พื้นที่ผนังบ้าน
แล้วกระสุนทะลุเข้าไปในบ้านด้วยนะคะเป็นสิบนัดนะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนายสดายุอาจสกุลอายุสามสิบสี่
เป็นช่างซ่อมรถแล้วเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นายสดายุบอกว่า
ก็เพื่อนบ้านบ่นว่าท่อรถของในมอสเสียงดังจริง
มันน่ารำคาญจริงแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร
ก่อนเกิดเหตุในตั้มเดินมาถามในมอสเรื่องเบิ้ลเครื่องเสียงดังนี่แหละ
ลงไม้ลงมือตบหัวกันต่อยกัน
มอสมีปืนแล้วในมอสเริ่มก่อนอันนี้นายสดายุบอกนะคะ
มอสยิงใส่ในตั้มก่อนตอนนั้นเนี่ยทุกคนตกใจมาก
นายสดายุบอกว่ายังหันไปถามเลยว่ายิงพี่เขาทำไม
แต่เหมือนกับในมอสคือโมโหแล้วเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ทีนี้ยิ่งร้อนใช่ไหมคะ
ตั้มถูกยิงก่อนในตั้มเองก็สู้อะไรไม่ไหวจนในอาร์ตนะคะ
อยู่ในบ้านเอาปืนออกมาจากในบ้าน มาสู้มาช่วยเพื่อน
มันก็เลยชุลมุนวุ่นวายกระสุนสาดไปทั่วเลย
ก็นี่แหละเหตุการณ์มันเริ่มจากเรื่องแค่นี้แค่เรื่องของการเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยถามเลยนะว่าถามจริงเหอะมันดังขนาดไหนเหรอ
รถจักรยานยนต์คันนี้ที่มันแบบสตาร์ทแล้วเสียงดังจนถึงขั้นยิงกันจนเจ็บหนักแบบเนี้ย
ขอลองหน่อยได้ไหมเขาก็อนุญาตนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยทดลองสตาร์ทรถจักรยานยนต์คันสีส้มที่เป็นคันต้นเหตุนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดูว่าเสียงมันดังขนาดไหน
น่าจะตบกันอะ ตบอะตอนนั้นเนี่ย
คนชื่อตั้มมาตบแล้วมอสก็ยิงเลย
แต่ผมว่ามันก็ปกติเขาเป็นอย่างนี้ตั้งไหนอะไรแล้ว
แต่บางคนถ้าเกิดไม่รู้จักเขาก็ว่าเออว่าเขาปีนเกลียวอะไรประมาณนี้

คุณผู้ชมคะพ่อของในอาร์ตหนึ่งในคนเจ็บค่ะ
คุณพ่อชัยรัฐประเสริฐศรีอายุหกสิบเอ็ดนะคะ
เก็บไว้ป้องกันตัวเฉยไม่เคยใช้งานเลยนะ
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยจริงสำหรับอาการลูกชายตอนนี้ถูกส่งตัว
ไปรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีอาการยังสาหัสนะคะ
อวัยวะสำคัญหลายจุดโดนลำไส้กระเพาะอาหาร
ม้ามล่าสุดเนี่ยตัดม้ามทิ้งไปข้างหนึ่งเลยอะค่ะ

เครียดมากตอนนี้เป็นห่วงลูกมากค่ะ
เพราะว่าได้ยินเสียงปืนทางอายเขาก็วิ่งออกมา
เขาวิ่งออกมาเลยผมก็ออกมาอ้าวมันรัวใส่น้องอาร์ตอะ
มารัวใส่ผมก็วิ่งปีเข้าไปจะไปช่วย
แล้วพอดีมันมันก็หันปืนมาแต่มันก็ยิงได้นัดเดียวมันเหลือนัดสุดท้าย
เข้าใจว่ามันผมก็หลบอะเพราะมันจ้องมาผมก็หลบเลย
ลมมันก็หลุดไปแล้วมันสับต่อมันก็ไม่ดังไม่มีเสียง
แล้วผมก็วิ่งแย่งปืนเลยปืนอะผมคนแย่งมา
ไม่มีใครเข้าไปรุมเขาตั้งแต่แรก
ส่วนใหญ่ก็คือออกไปเพราะป้องกันตัว
เพราะว่ามันได้ยินเสียงปืนเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยิงเลยขนาดนั้น
ทำไมไม่คุยกันดีก่อน
นี่นะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาในมอสค่ะ
คนที่เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
คนที่พกปืนแล้วก็ยิงใส่เขาก่อนตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
คนเสื้อม่วงคนนี้ค่ะนายอุเทนจันแดงอายุยี่สิบสี่ไปมอบตัวนะคะ
ที่สพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มอสบอกทีมข่าวแบบนี้บอกว่าก็รู้อยู่แล้ว
รู้จากเพื่อนว่าในตั้มกับในอาร์ตไม่ค่อยพอใจ
ที่เขาขี่รถเบิ้ลเครื่องในร้านซ่อมรถ
แต่ในมอสบอกว่าวันนั้นวันที่เกิดเรื่อง
ผมไม่ได้ตั้งใจเบิ้ลเครื่องเลยนะแต่ท่อรถมันเสียงดังเองจริง
ช่วงที่ในตั้มมาถามก็ดูเหมือนมาถามแบบไม่พอใจ
ว่าท่อรถเขาเสียงดัง ในมอสบอกว่าผมพยายามจะอธิบายแล้ว
ผมขอโทษแล้วด้วยซ้ำแต่ในตั้มไม่ยอมรับคำขอโทษ
ตบหัวผมไปทีหนึ่งผมโมโหมากเลยเข้าไปต่อย
แล้วพกปืนด้วยไงคะในมอสบอกว่าก็เนี่ย
ปืนที่พกมาเนี่ยชักออกมาแล้วยิงใส่เลย
กลายเป็นว่าในอาร์ตเพื่อนของในตั้มออกมาช่วย
เลยกลายเป็นดวนปืนกันเดี๋ยวให้ในมอสเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
เข้ามาตบเขาคือเข้ามาคุยเขาถามว่ามึงขับรถเสียงดังทำไม
ผมบอกว่าผมไม่ได้ขับรถเสียงดังผมมากับลูกสาว

เขาเขาก็เลยตบปากผมแต่ต่อยผมครับ

คือโดนประแจของในดำตีครับกับในเพชร

ปืนที่ใช้ก่อเหตุมาตรวจสอบเพื่อเก็บเป็นหลักฐานนะคะ

แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับคนเจ็บเลยนะคะ
เพราะว่าคนเจ็บยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่นะคะตอนนี้